เอาละครับมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์คู่เอกในสัปดาห์นี้นะครับ
ติดตามได้นะครับเขาบอกว่าชนะมาห้าไฟล์สดเหลือเกิน
ก็ต้องเอารุ่นพี่มาสกัดทางจะผ่านไม่ผ่านติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ยกสามยกสี่เป็นแดนอันตรายของเขา
เข่ายัดไส้แบบนี้ครับอาจารย์
จะแก้ยังไงครับหรือว่าแทงสู้เลย

นะครับมวยผมเป็นมวย

ก็คงจะไม่ยืนมายืนให้เขาเกาะยัดไส้

มุมน้ำเงินนี่เด่นมีชัยเทศซ้ำเก่าเหลือเกินกระดูกต้ม

เน้นซ้อมล็อกในเหนียวแน่นเสียบเข่ายัดไส้ครับ

ผมว่านี่มันก็เจอศึกหนักมาเยอะกว่า

ก็เรามีมวยมีเข่าเดินเข้าไปถีบเตะ

ข้าวเหนียวนี่มันข้าวเหนียวอยู่แล้วครับ

มวยไทยศัยศาสตร์มาดูกันทั้งคู่นี่มีอะไรดีนะครับ

ด้านหลังก็ศักยันต์เสือของอาจารย์เว็บ

ส่วนเพชรสำเร็จก็บูชาพระร่วงหลังลางปืน

เอ้าเดี๋ยวมาดูว่าของใครจะเหนียว

ตามไปพิสูจน์ในศึกยอดมวยไทยรัฐ

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ